ซึ่งเป็นปีที่สิบของทีมได้อย่างสวยงามด้วยการคว้าแชมป์ค่ะ
การแข่งขันเกมออมสินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันสิบเก้า หรือว่าถ้วยกอเดิมนะคะ
ได้ประตูขึ้นนำก่อนค่ะ ผู้เล่นของบุรีรัมย์สกัดไม่ดีบอลก็เลยมาเข้าทางของบิสเนอร์เอริเก้หม่งเข้าไป
แต่หลังจากเสียประตูนะคะบุรีรัมย์ก็พยายามบุก
แล้วก็มาได้ประตูตามตีเสมอจนได้นาทีที่สี่สิบ

เป็นบุรีรำนะคะที่มาได้ประตู แซงขึ้นนำ
เป็นหนึ่งประตูต่อสองนะคะ
จากสุประชัยใจเด็ดคนเดิมค่ะ
ทำประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้นะคะ
ครึ่งแรกบุรีรัมย์นำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง
กลับมาครึ่งหลังนะคะเชียงรายก็พยายามที่จะแก้เกม
แต่สุดท้ายเป็นบุรีรัมย์ที่มาได้ประตูหนีห่างสามประตูต่อหนึ่ง
และในช่วงท้ายเกมค่ะช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะคะ

บิโรชิมาไปเล่นนอกเกมใส่ผู้เล่นบุรีรัมย์
ก่อนจะควักใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม
จบเกมค่ะบุรีรัมยูไนเต็ดก็ชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง
แชมป์รายการนี้เป็นครั้งแรกจากการเข้าชิงทั้งหมดสองครั้งค่ะ